วันนี้ตลาดหุ้นในเอเชียก็ปรับตัวลดลงนะครับ
จากข่าวธนาคารกลางสหรัฐอาจจะปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ย
ในขณะที่ตลาดหลักทรัพย์ชี้ว่าตลาดหุ้นไทยปรับตัวลดลง
เกิดจากความกังวลเกี่ยวกับการขึ้นดอกเบี้ยดังกล่าวนะครับ
แต่ว่าภาพรวมตลาดหุ้นไทยยังคงอยู่ในเกณฑ์ที่ดี
นายพากรปิตะธวัชชัยรองผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
เปิดเผยนะครับว่าตลาดหุ้นไทยยังคงผันผวนต่อเนื่อง
โดยเดือนกันยายนที่ผ่านมาเพียง สิบ วัน
ดัชนีร่วงลงไปแล้วนับร้อยจุดหรือว่าลดลงประมาณร้อยละห้า
ถือว่าเป็นการขายทำกำไรตามปกติ
หลังจากที่ดัชนีปรับขึ้นร้อยละยี่สิบ
และบริษัทจดทะเบียนประกาศผลกำไรไตรมาสสองออกมาแล้ว
ทำให้นักลงทุนเทขายเพื่อทำกำไร
แต่มั่นใจว่าตลาดหุ้นไทยยังคงน่าสนใจ
และมีผลตอบแทนสูงเมื่อเทียบกับตลาดหุ้นอื่น
โดยพบว่าผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียน
ตั้งแต่ต้นปีจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคม

อยู่ในอันดับที่ สาม ของตลาดหุ้นในอาเซียน

เรายังเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ย

มันมีแต่อะไรที่ค่อยอยู่คงที่

ถูกไหมครับแล้วก็การลงทุนในประเทศ
ของภาคเอกชนที่เนื่องจากว่า

การส่งออกมันยังไม่โต เพราะฉะนั้นการลงทุนนี้มันก็อาจจะยังไม่กลับมามากนัก
ปัจจัยหลักที่ยังขับดันเศรษฐกิจเราก็ยังเป็นแน่นอนการลงทุนภาครัฐนะครับ เพราะฉะนั้นยิ่งเห็นการ

มันเป็นข้อดีแน่นอน เพราะมันมีผลกระทบ

ยังคงเป็นประเด็นผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐ

ทำให้หุ้นไทยและอัตราแลกเปลี่ยนผันผวน
ตามการไหลเข้าและออกของเงินทุนต่างชาติ

กระทบไม่มากเพราะว่าไทยและภูมิภาคอาเซียน
มีนโยบายทางการเงินที่มั่นคง
และพื้นฐานเศรษฐกิจอย่างแข็งแกร่ง

แทบทุกตลาดสำคัญปิดตัวในแดนลบ

ซึ่งนักวิเคราะห์มองนะครับว่าการปิดตลาดในแดนลบ

ธนาคารกลางสหรัฐเมื่อสัปดาห์ก่อน

ซึ่งเพิ่งปิดทำการไปเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา
ก็ปิดตลาดโดยปรับตัวลดลงเช่นกันครับ